ดูเหตุการณ์นี้ที่ยะลากันค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ตำรวจกำลังไล่ล่าคนร้ายที่ก่อเหตุอุกอาจ
แล้วก็ฉกเอาปืนสั้นของผู้ตายไปด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงค่ำคุณผู้ชมค่ะ
ไปตรงจุดนี้ค่ะถนนหน้าบ้านเลขที่ ห้าสิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่สี่
ที่ตำบลท่าสาปอำเภอเมืองยะลา
มีร่องรอยถูกยิงที่ศีรษะและลำตัวหลายนัด
เลยค่ะใกล้กันมีศพของนางซาริปะสารีอายุหกสิบสามปี
ถูกยิงที่ศีรษะและลำตัวหลายนัดเหมือนกันทั้งสองศพเสียชีวิตคารถมอเตอร์ไซค์อยู่ริมถนนค่ะ
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนสงคราม เอ็ม สิบหก กว่า สิบ ปลอก ปลอกกระสุนปืนพกสั้นจุดสามแปดอีก สี่ ปลอก
ส่วนอาวุธปืนพกสั้นจุดสามแปดซึ่งเป็นปืนประจำตัวของผู้ตายคนร้ายเอาไปด้วยค่ะ
จากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายเป็นสามีภรรยากันมีอาชีพกรีดยางพารากำลังขี่มอเตอร์ไซค์
ซึ่งออกจากบ้านไปประมาณเจ็ดร้อยเมตรจะไปงานของญาติในหมู่บ้าน
พอมาถึงตรงนี้ค่ะคนร้ายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ทราบทะเบียนประกบข้าง
เสียชีวิตทันทีนะคะแล้วคนร้ายก็ลงมาเอาปืนพกสั้น
ขนาดจุดสามแปดของผู้ตายเอาไปด้วย แล้วก็อาศัยความชำนาญในพื้นที่หลบหนีไปอย่างรวดเร็วค่ะครับ
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาตอนนี้สั่งการให้ตำรวจสกัดเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีทุกเส้นทาง
แล้วก็ไล่ล่าคนร้ายค่ะ สาเหตุกำลังตรวจสอบอยู่ว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ในพื้นที่หรือเป็นความขัดแย้งส่วนตัวค่ะ
เช้านี้ทีมข่าวลงไปในจุดเกิดเหตุค่ะ
ชาวบ้านก็นำดินทรายมาถมร่องรอยคราบเลือดนะคะแล้วก็ทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบ
หลังจากที่พิสูจน์หลักฐานได้เก็บรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆในที่เกิดเหตุไว้หมดแล้วตั้งแต่เมื่อคืน
ภูมิกับสพเมืองยะลาพูดถึงความคืบหน้าคดีบอกว่าตอนนี้ได้ข้อมูลพอสมควร
กำลังติดตามเส้นทางของคนร้ายเบื้องต้นยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งไม่ว่าจะเป็นการสร้างสถานการณ์
ความขัดแย้งหรือผลประโยชน์ส่วนตัวค่ะ
ได้ข้อมูลพอสมควรนะครับก็ ในเรื่องเส้นทางของคนร้ายอะไรประมาณนี้นะครับ
ซึ่งอยู่ในระหว่างการ ติดตามนะครับว่าคนร้ายที่มาก่อเหตุเนี่ยนะครับเป็นผู้ใดนะครับใช้ยานพาหนะอย่างไรนะครับ
ซึ่งเราจะได้เร่งรัดนะครับเนื่องจากคดีนี้เป็นคดี ที่ พี่น้องในพื้นที่ให้ความสนใจ
ซึ่งได้เร่งรัดให้ทราบตัวผู้ผิดโดยเร็วครับผม
ซึ่งจากการเช็คประวัติของผู้ตายเนี่ยนะคะฮะ
ตำรวจบอกว่าผู้ตายเคยถูกลอบทำร้ายจากสถานการณ์ในพื้นที่เมื่อปีสี่เก้ามาแล้วครั้งหนึ่งด้วยค่ะ